คดีสะเทือนขวัญนะคะฆ่าเผานั่งยางชายชาวอิตาลี
ล่าสุดในตำรวจพิจิตรออกหมายจับแล้วซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาสองคน
ก็คืออดีตแฟนสาวคนไทยนี่แหละกับอีกคนนึงก็เป็นชายชาวฝรั่งเศส
คาดว่าปมปัญหาก็มาจากเรื่องของชู้สาวนะคะ รวมทั้งอาจจะมีการหักหลังกันในธุรกิจมืดค่ะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาศาลจังหวัดพิจิตรนะคะ อนุมัติหมายจับสองผู้ต้องหาร่วมกันฆ่าเผานั่งยาง
คูเซเปสเตฟานีอายุ หกสิบเอ็ด ปีชาวอิตาลีค่ะ
คือนางรุจิราเอี่ยมละมัยและนายอาโมรี่ริโกชาวฝรั่งเศส
ข้อหาก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและปิดบังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
หรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการตายขณะนี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนอยู่ระหว่างหลบหนีนะคะ
คดีนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
หลังจากที่มีคนไปพบศพถูกเผานั่งยางเหลือแต่ชิ้นส่วนอวัยวะขาด้านล่าง
แล้วก็มีรอยสักบริเวณป่าละเมาะข้างอ่างเก็บน้ำบ้านบึงทับจันทร์หมู่สามตำบลแหลมรังอำเภอบึงนารางค่ะ
หลังตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุจนได้
พยานหลักฐานของผู้ต้องสงสัยก็พยายามแกะรอยตามหลักของหลักฐานของคนร้าย
กระทั่งไปพบบ่อแสว่าคนร้ายน่าจะเป็นอดีตแฟนสาวในพื้นที่ก็คือนางรุจิราครับ
แล้วก็ยังหนุ่มกว่าด้วยก็คือนายอาโมรีอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวฝรั่งเศส
ก็นำกำลังเข้าไปตรวจค้นแต่ว่าไม่พบทั้งสองคน
จากการตรวจค้นเนี่ยไปพบหลักฐานเหมือนกันนะครับเป็นเอกสารแล้วก็ทรัพย์สินส่วนตัวของผู้เสียชีวิต
ซุกซ่อนอยู่ไว้บนฝ้าเพดานของบ้าน
และรอบบ้านไปพบคราบเลือดด้วย
แถมยังมีเศษเส้นผมในซากกองไฟข้างบ้านด้วย
รวมทั้งวัตถุพยานที่อาจจะใช้ในการก่อเหตุอีกหลายรายการ

ส่วนผู้ต้องหาก็เชื่อว่าพยายามหลบหนีออกนอกประเทศ
ยังพื้นที่ชายแดนทางภาคเหนือแล้วนะครับ
ต่อมานะคะทางพลตำรวจตรีธวัชชัยมวลนารา
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพิจิตร

คดีนี้มีหลักฐานแน่นหนาพอสมควร
ได้ให้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
ขออนุมัติศาลออกไหมจับผู้ต้องหาทั้งสองคน
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นยังให้น้ำหนักไปในเรื่องชู้สาว
เพราะพบว่านางรุจิราได้คบหาชายชาวต่างชาติสองคน
ทั้งตัวผู้เสียชีวิตและผู้ต้องหา
และอาจจะมีส่วนผัวพันเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะคะ

ก็ส่งชุดสืบสวนออกติดตามตัวแล้ว
พร้อมประสานด่านตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ตำรวจท้องที่
ที่มีชายแดนในภาคเหนือให้ช่วยกันสกัดจับค่ะ